เรื่องของสภาพอากาศต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกัน
หลายคนตั้งคำถามกังวลกันเหลือเกินว่า
ปีนี้จะน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเปล่า
วันนี้เรามีคำตอบมาฝากอย่างแน่นอนนะคะ
ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมกรมชลประทานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่า
ปีนี้น้ำจะไม่ท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้า
หาคำตอบได้จากคุณพีรวัตรอัธนาค
ฉายภาพประกอบการอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่ายขึ้น

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณสันเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นั่นก็คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับ
เป็นเขื่อนคอนกรีตอเนกประสงค์
สามารถจะกักเก็บน้ำได้ปริมาณมากที่สุดนะครับ
ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
คราวนี้ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลแห่งนี้
เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า
มีปริมาณน้ำในเขื่อนนะครับอยู่ที่ตัวเลข ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละสี่สิบสี่ของความจุอ่างครับ
และถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกันกับตัวเลขน้ำในอ่างเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เป็นช่วงปีที่ประเทศไทยประสบกับปัญหาน้ำท่วมครั้งใหญ่

น้ำในเขื่อนภูมิพลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมพบว่า
มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสาม ของความจุอ่าง
และถ้าหากว่ามีน้ำไหลลงไปในเขื่อนอีกประมาณสักเก้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
นั่นจะทำให้ถึงจุดที่กักเก็บน้ำสูงสุดของเขื่อนแห่งนี้

ถ้าหากว่าเราไปดูกันต่อที่เขื่อนศิริกิจ
ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ พบว่าเขื่อนสิริกิติ์นั้น
มีปริมาณน้ำในเขื่อนอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
และถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันกับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เมื่อ ห้า ปีก่อนที่เขื่อนแห่งนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ย
เกือบจะถึงจุดที่กักเก็บน้ำได้สูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปด

ไปดูกันต่อครับที่เขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนครับ
เขื่อนแห่งนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้า
มีปริมาณน้ำในเขื่อนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านลูกบาทเมตร
เปรียบเทียบกันกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น
พบว่าปริมาณน้ำในเขื่อนนั้นสูงถึง แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ต่อไปครับคุณผู้ชมคือเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
เป็นเขื่อนแห่งเดียวณขณะนี้ที่มีปริมาณน้ำในเขื่อน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใกล้เคียงกับปี สองพัน
โดยณขณะนี้นะครับที่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นั้น

ปริมาณน้ำในเขื่อนนั้นอยู่ที่ร้อยละแปดสิบห้าของความจุอ่าง
รับน้ำได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็จะถึงจุดที่กักเก็บน้ำได้สูงที่สุดครับ
ตัวเลขเหล่านี้ครับคุณผู้ชมคือตัวเลขที่
ทำให้คุณผู้ชมนั้นเห็นข้อมูลและพอจะสบายใจได้ในเบื้องต้น
ว่ายังพอมีปริมาณที่จะรองรับน้ำต่างๆได้ในแต่ละเขื่อน
แต่ละเขื่อนมีพื้นที่จะรับน้ำได้อีก พูดง่ายๆแบบนี้นะครับ
ที่สำคัญครับปีนี้น้ำที่ไหลเข้าเขื่อนนั้นก็อาจจะแตกต่างกับปี สองพัน
เพราะว่าปีนี้ครับประเทศไทยเนี่ยยังไม่เจอพายุแม้แต่ลูกเดียว
จากการสลายตัวของพายุราอี เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร มากกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละสิบ
ซึ่งถือว่าก็ยังไม่มากครับ
แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูเมื่อปี สองพันห้า
ในปีดังกล่าวประเทศไทยเจอกับพายุถึงห้าลูกด้วยกัน
ทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมแล้วนะครับ
สูงถึง สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร มากกว่าค่าเฉลี่ยถึงร้อยละ สามสิบห้า ครับ
ที่สำคัญครับคุณผู้ชม ก็คือการตกของฝนในปีนี้

แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เขื่อนก็ตกเหนือเขื่อนก็ตกแล้วก็ตกต่อเนื่องยาวนานด้วยนะครับ
ทำให้ปริมาณน้ำคงค้างในลำคลองสาขาต่างๆนั้นมีอยู่มาก
การจะปล่อยน้ำระบายน้ำจากเขื่อนจากประตูระบายน้ำจึงทำได้ยากครับ
เหล่านี้คือข้อมูลที่กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ได้ออกมาชี้แจงแถลงไขเพื่อให้ประชาชนสบายใจได้มากขึ้น
ว่าปีนี้คงจะไม่เจอกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ปริมาณน้ำค้างทุ่ง
โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มภาคกลางปีนี้นะครับคาดว่าจะมีไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีปริมาณน้ำค้างทุ่งรวมมากกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
เกินกว่าขีดความสามารถในการบริหารจัดการน้ำได้ประมาณปีละ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้เกิดน้ำท่วมทุ่งแล้วก็ไหลบ่ากระจายออกไป
ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ครับ ส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปีนี้
ก็ยังมีน้อยมากเพียงหนึ่งล้านสี่แสนไร่
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มติดริมตลิ่งและไม่มีคันกั้นน้ำ
เมื่อเทียบกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ พื้นที่ถูกน้ำท่วมกระจายเป็นวงกว้าง
รวมกว่า สิบเจ็ด ล้านไร่ครับ ในขณะเดียวกันนะครับ
นั้นก็รายงานนะครับว่าในปีนี้ครับประเทศไทยเนี่ย
ยังมีพื้นที่รับน้ำหรือว่าแก้มลิงรองรับปริมาณน้ำได้อีกประมาณสัก สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
เหล่านี้คือข้อมูลที่จะทำให้คุณผู้ชมสบายใจได้อย่างแน่นอน
โดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานครว่าจะไม่เจอกับวิกฤตมหาอุทกภัย
ซ้ำรอยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนครับ